คุณผู้ชมครับพริกกะเหลี่ยงนั้นมีรสชาติที่เผ็ดร้อน
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพริกประเภทนี้นะครับ
แต่ว่าช่วงหน้าแรงราคาปรับขึ้นไปสูงถึง๑หกสิบบาทต่อกิโลกรัม
ซึ่งไปส่งผลดีให้เก็บเกษตรอ่า
ซึ่งส่งผลดีให้กับเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรี
พริกเม็ดเล็กอวดเม็ดดกเต็มต้นที่เห็นอยู่นี้
เป็นพริกกะเหลี่ยงปลูกอยู่ที่อำเภอหนองย่าปล่องจังหวัดเพชรบุรี
ปัจจุบันที่นี่ถือเป็นแหล่งปลูกพริกกะเรียงมากเป็นอันดับต้นของประเทศไทย
เฉพาะหน้าแรงมีพื้นที่เพาะปลูกรวมกว่า สามร้อยห้าสิบ ไร่
สาเหตุที่พริกกะเหลี่ยงปลูกมากในพื้นที่นี้
เพราะพื้นที่อยู่ใกล้ชายแดนระหว่างไทยกับพม่า
ทำให้หลายชาติภัณฑ์มาอยู่ร่วมกัน
จึงยึดอาชีพปลูกพริกกะเหลี่ยงซึ่งเป็นพันธุ์พื้นเมืองขาย
และนานวันตลาดก็ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ

พริกกะเหลี่ยงของจังหวัดเพชรบุรีจะมีลักษณะเม็ดสีเขียวขนาดไม่ใหญ่นัก

แบบนั้นคนที่นี่เรียกว่าพริกลาวค่ะ
ข้อมูลจากสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรีพบว่า ราคาพริกกะเหรี่ยงสูงเกือบตลอดทั้งปี โดยเฉพาะหน้าแล้ง พริกสดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไปจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ส่วนพริกแห้งจะอยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ราคาที่จูงใจทำให้อรุณทองมาลีชาวสวนวางแผนปลูกพริกเพื่อขายในช่วงนี้เพราะได้ราคาแพงที่สุดโดยเริ่มปลูกมาตั้งแต่เดือนตุลาคมเพื่อให้สามารถเก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผลตอบแทนหลังลงทุนปลูกพริกไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ต้นในพื้นที่ไม่ถึงไร่ มีรายได้หลังเก็บผลผลิตเฉลี่ย หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเลยค่ะ
ส่วนมากเขาก็จะทำแต่ ช่วงหน้าฝนทำพริกปีถ้าเป็นนอกฤดูพันนี้มันจะไม่ค่อยได้เรื่องให้เราของนอกฤดูมันก็ไม่ค่อยมีมันก็ราคามันก็ต้องแพงกว่าในฤดูอยู่แล้ว
สำหรับตลาดของพริกกะเหลี่ยงชาวสวนบอกว่าในช่วงหน้าแล้งปริมาณพริกมีน้อย จึงมักเก็บตามออเดอร์ของพ่อค้าคนกลางเป็นหลัก
หากเป็นฤดูฝนจะมีปริมาณมากพอส่งโรงงานอุตสาหกรรมที่นิยมรับซื้อไปผลิตเป็นน้ำจิ้มสูตรพริกกะเหรี่ยง
เพราะลักษณะเด่นของพริกกะเหลี่ยงมีกลิ่นหอมฉุน รสชาติเผ็ดจัดค่ะ
สำหรับการปลูกพริกกะเหรี่ยงจะใช้พันธุ์จากเมล็ดต้นเดิมเพราะพริกนี้ไม่มีเมล็ดขายตามท้องตลาดอย่างแพร่หลายเหมือน

พื้นที่มีความเหมาะสมทำให้ผลผลิตมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับทั่วไปค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน